ส่วนอีกหนึ่งข่าวค่ะภรรยายืนหนึ่งอย่างพี่หนิงปณิตานะคะ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องที่ว่ามีข่าวลือว่า
สามีคุณสามีพี่จินธรรมวัฒนะแอบซุกกิ๊ก

เออจริงไม่จริงเชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไปฟังบทสัมภาษณ์แซ่บจากแม่นิงค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องคำคมดีเกี่ยวกับเรื่องความรัก
อันนี้บอกเลยค่ะว่าไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัว
เป็นเรื่องราวดีที่ท่านแม่ชีสันสนี

ส่วนเรื่องที่บอกว่านิงเข้าโรงพยาบาลเพราะถูกซ้อ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้หนิงก็ไม่รู้ว่าข่าวมาจากที่ไหน
ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ปัญหาของครอบครัว
ถ้ามีการใช้ความรุนแรงอันนี้หนิงคงหนิงคงหนิงคงไม่อยู่
ต่อให้สตรองแค่ไหนก็อยู่ไม่ได้นะคะ
จริงแล้วพี่หนิงแบบไปจับกิ๊กได้อะไรอย่างนี้
ถ้าในส่วนของของกรณีอันนี้นิงต้องบอกเลยว่า
วันนี้ต้องรอคุณจีนเป็นคนตอบ
นิงคงตอบแทนคุณจินไม่ได้นะคะ

ครอบครัวหนิงนะวันนี้ยังมีความสุขและยังแข็งแรงอยู่
ซึ่งหนิงไม่สามารถที่จะไปยืนยันแทนคุณจินได้ อ่า
ออกมาเคลียร์แล้วนะคะว่าที่พี่หนิงเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่ได้ถูกสามีซ้อมไม่ได้อะไรเลยจริง
นะคะแล้วก็พล็อตเรื่องหรืออะไรต่างที่เป็นคำคมหรือที่โพสต์เนี่ย
เป็นสิ่งที่แม่ชีสันสนีสอนมา
ก็เลยเตือนสติกันมาอะไรแบบนี้
ส่วนเรื่องซุกก้งซุกกิ๊กไปถามพี่จิน
เออนะคะแต่ฉันว่าคงไม่กล้าแต่ฉันคงไม่กล้าหรอกมั้งนะคะ
หนิงก็คงแบบบู้แหลกอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็ขอให้พี่นะคะมีกำลังมีกำลังใจนะก็ทำงานต่อไปนะคะ